ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดไผ่แขกวัดดังกันบ้างค่ะที่นั่นนะมีนักร้องลูกทุ่งสาวคุณเรไรค่ะไลฟ์สดนะคะแล้วก็เดินทางมาขอพรจากพ่อขุนช้างพร้อมทั้งเจิมมือด้วยเขาทำแบบไหนยังไงบ้างไปตามกันหน่อยค่ะ
โอ้ที่ประจำอะพ่อคุณช้าง

ถูกใครอยากเป็นเศรษฐี

วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขกตะบนดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ
นักร้องลูกทุ่งสาวสายเลือดสุพรรณคุณเรไรไลฟ์สดนะจ๊ะ
เดินทางมากราบไหว้พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
จมูกรูปสันเป็นคม เส้นผมแล้วก็ดูสวยดี

วันนี้อยากเป็นเศรษฐีก็เลยมาที่นี่มาขอพร
เอาให้จบนะ

เอามาขอพรทำยังไงอะอันดับแรกเลยเปิดเครื่องดื่มชูกำลังถวาย

ถวายให้กับพ่อคุณช้างมหาเศรษฐี

นะคะทีนี้ยังไงต่อ

ต่อเส้นวาสนากับหลวงปู่ดุสิต
เขาว่ากันว่ามันเป็นการเสริมความเห็งเสริมความปัง
สิ่งที่ปรากฏบนฝ่ามือมันมีด้วยนะ
ปรากฏมาปุ๊บอุ๊ยเห็นเป็นอะไรเอาไปคิดต่อยอดแล้วกัน
นี่คุณผู้ชมดูเอาเองพิจารณาเอาเอง
บางคนบอกว่ายังไม่พอนะ

ที่นี่ไง ไหวไหวเหรอ คุณเลไลไหวเหรอ

ถ้ายกติ้วไม่ไหวก็ใช้วิธีการคลำคลำ

ปิดตาสิเดี๋ยวจะหาว่ามีการล็อกเอาไว้

ทางคุณเรียรัยก็บอกว่าอยากจะฝากให้แฟนได้ดู
ได้ชมกันกับสิ่งที่มาขอพรวันนี้

เพิ่งปักใจกับคุณเรไรทั้งหมด ใช่
อะไรคุณทำอะไร คุณกำลังจะพูดถึง
รื่องของการบงการเมืองหรือเปล่า สูตรคงสูตรไขว้ เอ้ยอะไรเอาดีๆคุณชิสา อะไร สลับขั้วสลับขั้ว
ให้ไปคิดวิเคราะห์เอาเอง
ไม่เกี่ยวอะไรกับการมงการเมืองในช่วงนี้
ไม่มี ลองวิเคราะห์ดูศูนย์ห้าหรือ
ศูนย์เอ้ย
จับเรื่องนู้นเรื่องนี้มาโยงกันมั่วไปหมดแล้ว